โอเคพร้อมแล้วค่ะสำหรับการเดินทางในวันนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
ที่สามรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะเตรียมกระเป๋าใบใหญ่กลับไปทำงานในกรุงเทพค่ะ
ก็เนี่ยรอขึ้นรถคันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนจะเดินทางไปไหนอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังเตือนนะคะว่าจะมีพายุฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะที่เราคุ้นเคยกันดีคือ
ประเทศไทยของเราเนี่ยสะสมความร้อนกันมายาวนานนะคะ
ขณะที่มีมวลเย็นจากจีนแผ่ลงมาแล้วก็มีลมจากทางใต้หอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นไปปะทะกัน
อากาศต่างกันมากก็เลยกลายเป็นพายุฝนฟ้าขนอง
แต่ส่วนช่วงกลางวันสิคะก็อากาศร้อนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อุณหภูมิความร้อนเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ถึงสี่สิบองศาเลยทีเดียวนะคะ
ดังนั้นต้องระมัดระวังไม่ทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามเพราะเป็นช่วงเวลาที่ร้อนสุดไปเลยค่ะ
ส่วนภาคใต้ก็มีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนตามฤดูเหมือนกัน
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้
ดังนั้นแล้วนะคะเราตรวจสอบสภาพอากาศกันนับปักวันนี้

ภาคเหนือภาคอีสานกลางวันร้อนค่ะ
แต่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ต้องระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง
มีลูกเห็บตกบางพื้นที่และมีฟ้าผ่านะคะ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเช่นกันค่ะ

ช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามเนี่ยร้อนสุดไปเลยนะคะ
แต่ว่าจะมีโอกาสเกิดฟ้าหลัวในตอนกลางวัน

ก็ต้องระมัดระวังทัศนวิสัยในการเดินทาง
ฝนตกได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ส่วนทะเลภาคตะวันออกคลื่นลมสงบแตก
ก็ต้องระมัดระวังฝนฟ้าขนองด้วยเช่นกันนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งอากาศร้อน
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ทะเลสงบคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
เหมาะสำหรับการดำน้ำท่องเที่ยวทางทะเลค่ะ

ที่จะได้เที่ยวทะเลภาคใต้กันอย่างสนุกนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

มีฟ้าหลัวโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
ดังนั้นเตรียมพร้อมการเดินทางให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจร
หรือว่าสภาพอากาศรวมไปถึงฝนฟ้าที่ตกลงมา
เลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงกันด้วย
ส่วนใครจะเดินทางเมาไม่ขับนะคะ
หรือว่าต้องเตรียมความพร้อมให้ดีค่ะสำหรับการเดินทางไกล
สำหรับวันนี้ชิสาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพมหานครนะคะ